เอามาดูต่อกันที่ข่าวคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
พระเอกหนุ่มกล้ามโตตัวใหญ่อย่างพี่เอกรังซีโรจน์นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นพระเอกคู่บุญกับอาฉลองพักดีวิจิตรเลยนะ
กี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยต้องมีพี่เอกโอ้ยบุกป่าฝากระท่อมกันหลายต่อหลายเรื่องเลยนะคะ
เห็นบอกว่าครั้งนี้กลับมารับงานกับอาฉลองพักดีวิจิตรนะคะ

แล้วก็อาหลองตอนนี้อายุเกือบเก้าสิบปีแล้วนะ
แต่ว่ายังคงแข็งแรงอยู่แล้วก็ไปกองเองทุกวันเลยพี่เอกบอกมาอย่างนั้นนะคะ
ส่วนข่าวลือที่ว่าพี่เอกจะลาวิกหมอชิดลงเล่นการเมืองเนี่ยจริงหรือเปล่า
ไปฟังพระเอกสุดหล่อคนนี้ดีกว่าค่ะ
พี่ถ้าแบบเราฮอตฮิตขนาดนี้เคยคิดจะเล่นการเมืองไหมคะ โอ้โห

เรายังรักวงการที่อยู่ครับก็เล่นละครกันไปเรื่อยก่อนครับ
สัญญามีอยู่กับช่องไหมคะหรือว่าสัญญาใจ สัญญายังอยู่กับช่องเจ็ดครับ
ก็ยังไม่ได้เล่นการเมืองนะคะชัดเจนนะคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานในวงการบันเทิงกันต่อไปแบบยาวนะ